เคยได้ยินคำว่าคู่คล้องกรรมไหม

พูดภาษาชาวบ้านคู่เวรคู่กรรมนี่แหละค่ะ

พี่ลูกน้ำพาเมล่าบาวเดนนะคะปีนี้ห้าสิบปีแล้วโอ้โหดาว

ถึงสาเหตุของการประกาศอยู่เป็นโสดตลอดชีวิต
ค่ะเพราะพี่ลูกน้ำเชื่อในเรื่อง

ต่อไปนี้ดิฉันจะไม่มีแฟนตลอดไปตลอดชีวิตเลย

บทเรียนจากความรักครั้งนั้นเป็นความรักในวัย ยี่สิบแปด ปีค่ะ

อยู่กันแค่แปดเดือนปัญหาต่างมันประดังประเดมาหมดค่ะ

แล้วก็อย่างพี่เท่อุเทนพรมินที่ถ่ายละครด้วยกัน

ชวนกันทำบุญตลอดเนี่ยเป็นสะพาน
กันเลยอนาคตหากมีโอกาสนะคะ

พี่อยากบวชไปอยู่ใต้ใบบุญของพระพุทธศาสนา

ไปฟังเรื่องคู่คล้องกรรมกันหน่อยค่ะ
คู่คล้องกรรมมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะว่าคู่คล้องกรรม
หมายถึงว่าอย่างพ่อแม่ลูกเนี่ยต้องอยู่ด้วยกัน
อย่างคู่ชีวิตเป็นฟงเป็นแฟนเป็นอะไรอย่างนี้
มันก็คือนะก็เป็นคู่ครองกรรม
แต่ว่าอย่างพี่พี่สามารถเลือกได้

พี่ตั้งใจไว้ว่าชีวิตพี่จะพยายามทำความเดือดร้อน

แล้วกับพี่แฮวก็คือยังติดต่ออะไรอย่างนี้ไหมคะ?

เกือบยี่สิบปีแล้วไม่ทราบเหมือนกันค่ะ อยู่ต่างประเทศไหมคะ

ไม่เหงาเลยชอบทำงานบ้าน

คนที่มีคู่นั่นคือไม่โอเค
มันโอเค หลาย ๆ คนที่มีคู่ไม่งั้นโลกเราก็คือจะสูญพันธุ์ อะมันแล้วแต่มุมมองนะ คะ อย่างที่บอกไปแล้วก็พี่ลูกน้ำบอกว่า โอ้โห พี่ไม่เบื่อเลย ไม่เหงาเลยทำทุกอย่างเลยชอบทำงานบ้านเหมือน อืม